ใช่ไหม ถ้าใช่เหินขึ้นระเบิดไหม
หน่อย ไปไปพี่โรจน์

ใช่ไหม
จะรอดเป็นไทย

ใช่ไหมใช่ไหม
ขยับไปไหน

ก่อไฟไว้ก่อไฟกองใหญ่ใหญ่ ก่อไฟ
กองใหญ่ๆก่อไฟกองใหญ่ๆ ถุงไฟกองใหญ่ๆ

รับน้อง อยู่ที่เก่านะครับน้อง เดี๋ยวอยู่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

ก่อก่อก่อกองไฟกองใหญ่ๆไว้ก่อกองไฟกองใหญ่ๆไว้ครับ เดี๋ยวเราจะมารับ ให้หาไม้ให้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
แต่ถ้าใช่สี่คนนั้นให้โบกมือถอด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
ไว้
สมมุติของน้อง
เก้า เก้า หกหก หก ฝั่งแนวแนว

สี่คนนะหยุดไฟไว้หยุดไฟไว้
ถ้าได้ยินผมนะครับสุมไฟเยอะๆสุมไฟไว้
หากทั้งสี่คนได้ยินเสียงผมนะสมใจไว้
อยู่ ยอดพี่เจอแล้วพี่ เจอแล้วครับพี่ เดี๋ยวพี่พี่มอไซค์ไหมไปเอาไปเอากระเป๋าผม พี่มอไซค์ให้ อยู่ สี่คนหมาสาม เป๊ะๆเลยครับ แล้วก็ให้ถอดเสื้อแล้วโบก ไปเลย ยืนยันตัวตน
น้องโบ๊ทก็ถอดแล้วก็ โยนน้ำเข้าไปให้สี่ขวดสี่ห้าขวด
เท่าที่เรามีก็โยนลงไปให้หมด ตรงจุดไหนครับผม
ตรงจุดที่อ่าห่างจากตอไม้ตอไม้ดำใช่ครับใช่ห่างไปอีกประมาณกิโลนึง อ่านั่นแหละพี่

นั่นแหละแบบนั้นเลย นั่นแสดงว่า เราพอ หรือควันเก่า คนใหม่ครับ
ตอนนั้นเขาคงจะเริ่ม ใช่เพราะว่า เริ่มก่อไฟ ตอนตอนที่เราเห็นตอนแรก
ตอนที่เราบินตรงนั้นคือมันตอไฟมันไหม้อยู่แล้วต้นไม้มันไหม้
ทีนี้เราสันนิษฐานว่าตรงนั้นเขาน่าจะก่อเอง
เราจึงบินรอบตรงนั้นประมาณเกือบยี่สิบนาที

แล้วก็สุมไฟแล้วก็มีหมาเฝ้าอยู่สามตัวแล้วก็มีที่น่าจะ
เป็นครอบครัวอีกครอบครัวแต่ป้าแดงผมไม่เห็น แต่ผมเห็น
เด็กอะน้องโบ๊ทอะถอดเสื้อแล้วก็โบกมือใช่ครับแล้วก็เลย

อย่าให้ไฟดับ ใช่ครับ แยกตำแหน่งไว้ ใช่ครับ เรา

เจอทั้งสี่คนแล้วหมาอีกสาม

ยืนยันตัวตนเรียบร้อยครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยสุดยอด ครับ
ดีใจมากเลยพี่ ครับ อ่าเยี่ยมมากครับ

นี่เราชมนักบินครับ แง
เป็นการแสดงไม่ใช่เป็นการ ปฏิบัติงานร่วมทุกทุกฝ่ายนะครับที่ประสบผลสำเร็จนะครับ

ทางที่ที่เขาเห็นฮอนี่เราสังเกตเห็นอะไรบ้าง สังเกตเห็นควันควันไฟที่เขาก่อขึ้น
ตามที่เราได้แจ้งเขาว่าให้ก่อไฟนะครับ ซึ่งเป็นเป็นพื้นที่ที่ป่าสูงเป็นต้นไม้สูงนะครับ อืม
ถ้าไม่ก่อไฟเนี่ยเราจะสังเกตไม่เห็นเลยเนื่องจากป่าไม้สูงมาก

เราให้เขาแสดงสัญลักษณ์ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่หลงป่า ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ย
ให้เขาแสดงสัญลักษณ์โดยการให้เด็กถอดเสื้อนะครับ ซึ่งเด็กปฏิบัติตาม
สุนัขสีดำนะครับ ซึ่งเป็นการยืนยันว่าเป็นผู้สูญหายแน่นอนนะครับ

ก็ดีใจครับดีใจที่ที่ได้เจอนะครับ

ดีใจมากที่คือการตอบรับของเขาเวลาที่เขาตอบรับมาเนี่ย
แสดงตัวว่าเป็นผู้หลงป่าคือเราให้เขาถอดเสื้อ
เขาปฏิบัติตาม จะบอกว่าเขาถอดเสื้อทั้งสี่คนเลย อ่า
ผู้หญิงเขาก็ถอดเขาเขาก็ถอดด้วยผู้หญิงเขาก็ถอดด้วยเมื่อกี้ อืม
แต่ว่าก็ยังยังมีอ่า แสดงครับ แสดงความอ่า แสดงว่าเขาดีใจนะ
บอกสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์บอกว่าใช่ผู้หลงทางแน่นอน
นะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้เจอ